ไปดูพิธีกรรมโบราณของชาวศรีสะเกดอย่างพิธีกรรมรำมะมวด
ฟังแล้วเอ๊ะมันแปลกชื่อเนี่ยบางคนคุ้น

ค่ะเป็นภาษาเขมรแหละค่ะ

คุณผู้ชมครับพิธีกรรมเนี่ยเป็นพิธีกรรมโบราณของชาวไทยเชื้อสายเขมร

แถบศรีสะเกดบ้านคุณชิสา

หรือแถวจังหวัดสุรินทร์เขาก็ทำกัน

ถูกต้องครับพิธีกรรมนี้เขามีชื่อเรียกว่า

แต่ผมอาจจะออกเสียงได้ไม่ตรง
แล้วก็ไม่ได้ถูกต้องตามคนไทยเชื้อสายเขม

แต่หลักก็ประมาณอย่างนี้เนี่ยแหละครับ ประมาณนี้

เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยที่เหนือธรรมชาติ

พิธีกรรมเนี่ยทำยังไงบ้างก็ต้องมีแม่มะมวดและครูมะมวด
เป็นเสมือนสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารกับเทพและผีบรรพบุรุษนั่นเองนะครับ
คนที่มาร่วมพิธีเนี่ยเขาจะนำอาหารเครื่องดื่มสุรามาร่วมพิธี
แล้วก็ฟ้อนรำรอบเสาประตวนอืมก็จะมีเสาประตวนด้วยนะ อะ ค่ะ
และเมื่อถึงเวลาแม่ครูและพ่อครูจะทำการปัดเป่าและรักษาให้กับคนภายในงาน
ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานที่เนี่ยเขาจะช่วยกันจุดเทียนส่งแรงพลัง
ให้ช่วยกันปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีจนจบพิธีไป
พิธีกรรมทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาทำขึ้นตามความเชื่อของคนในพื้นที่

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกับเราไปด้วย
ว่าแต่ละที่แต่ละจุดในประเทศไทยเนี่ยมีพิธีกรรมที่ไม่เหมือนกันจริง
จริงมันเปิดโลกเปิดหูเปิดตาจริงนะคะ